ดูนี่กันนะฮะที่เป็นพาดหัวอยู่ด้านหลังคุณปุ้ยคุณก๊อฟเนี่ยนะฮะ
จราเข้โอ้โหมันวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งเข้าใส่คนถ่ายเลย ขนลุก
อันนี้เห็นจะจะเห็นชัดเลยนะคุณว่าจราเข้เนี่ยอยู่ริมบึงบัว
ชาวบ้านชาวช่องเขากำลังเก็บบัวอยู่ตกอกตกใจเลยฮะไปดูกันฮะ
ตอนนี้เขาวิ่งใช่ไหม นี่ไง ได้
โอ้โหไม่ใช่ตัวเงินตัวทองแน่นอน
คุณปุ้ยเห็นไหมมันอ้าปากกว้างเลย

ใช่คุณก๊อฟเห็นไหมมันวิ่งไล่เลย
คือปกติจราเข้เราเห็นส่วนใหญ่จะอยู่กลางแม่น้ำ

แต่มันก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะครับ วิ่งเร็วคุณ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำไง
มันคงบอกถ่ายเหรอถ่ายใช่ไหมโอเคเดี๋ยววิ่งเข้าใส่เลยนะฮะเนี่ยเป็นคลิปที่ชาวบ้านถ่ายไว้ได้นะฮะจระเข้จะจะเลยท่าทางดุร้ายอ้าปากส่งเสียงขู่แล้วไม่ไม่คานแล้วนะคุณ

ฝั่งหวังจะมาเขมือบเป็ดนี่จะมาเขมือบคนด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะฮะทีมข่าวลงพื้นที่ไป
ยังจุดเกิดเหตุตรงนี้เป็นบ่อบัวพื้นที่กว่ายี่สิบไร่ใน
ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชน
บุรีนะฮะเราไปพูดคุยกับหลาย ๆ คนนะคุณนะไปพูดคุยกับคุณพักขพลกันก่อนน้องพักขพลเนี่ยเป็นคนพบเห็นจระเข้คนแรก

กำลังลอยน้ำขึ้นมาเพื่อจะขึ้นฝั่งเนี่ยนะฮะ

นอนอยู่บนฝั่งแล้วคุณตอนแรก

ผมเห็นจะเลยและผมเห็นปุ๊บ

ผมตกใจวิ่งหนีเอาตัวรอดเลย

ทีนี้ทีมข่าวของเรานะฮะไปคุยกับคุณอาเจ้าของบ่อบัวนะฮะคุณอากันจันทรวิชัย คุณอาก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมเองเนี่ยฮะปลูกบัวขายในพื้นที่ตรงนี้ ยี่สิบ ไร่ เลี้ยงเป็ดไว้อีกจำนวนหนึ่ง หลังจากลูกน้องเนี่ยมาแจ้ง
จราเข้ในบ่อเนี่ยผมรีบเดินทางมายังบ่อบัวทันทีแล้วก็ตามชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกันดูซิ
มาช่วยกันสอดส่องสิไอ้เข้มาอยู่ไหนเนี่ยเห็นแต่ห่านเห็นแต่เป็ดเนี่ยนะฮะ ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะ ชาวบ้านบอกว่าจระเข้เนี่ย
มันดุร้ายนะเพราะว่าที่ถ่ายได้เนี่ยโอ้โหมันนอนอ้าปากมันขู่แล้วมันวิ่งไล่คุณ
นี่ไงเออนะครับชาวบ้านมาช่วยกันจับจอยเข้ดังกล่าวดุร้ายใส่
ส่งเสียงขู่อ้าปากตลอดเวลาแต่สุดท้ายถามว่าจับได้ไหม
เขาบอกสามารถจับจราเข้ตัวนี้ได้แล้วนะ
แต่นึกว่าเรื่องจะจบคุณพอจับไปตัวหนึ่ง ยังฮะ ยังไม่จบอีกเหรอคะ
มันมาหลายตัว เออเนี่ยพอรุ่งเช้านะ มันต้องมีพ่อมีแม่มันแน่ๆเลย
เจ้าของบ่อบัวเนี่ยก็ลงไปเก็บบัว ไปพบนี่คุณเดี๋ยวเขาชี้ให้ดู ครับ
รอยเท้าขนาดใหญ่ นี่ฮะ จึงเชื่อว่าในบ่อบัว นั่นไง อ่า
จะมีจราเข้ที่ใหญ่กว่าเจ้าตัวเมื่อกี้อีก เออเนี่ย ค่ะ
รอยเท้าเนี่ยนะฮะฟังเสียงพี่เขาหน่อยฮะ
ตัวที่เจอจับขึ้นมาแล้ว จับขึ้นมาแล้วกี่ตัวครับ
ตัวเดียวตัวหนึ่งแต่เมื่อวานตอนที่ผมเดินไปเก็บบัวใช่ไหม
ก็เลยไปสังเกตดูอ้าวน้ำไม่รั่วแต่มันมีรอยตีน
อืมเจอรอยเท้าใหม่ อ่าเจอรอยเท้าใหม่
วันนี้ที่ผมพา ชุดเทศบาลเขาชีจันทร์เข้าไปดูอะ
เจอรอยเท้าใหม่ คือตอนนี้น้าเชื่อว่ายังมีอยู่
ยังมีอยู่ เออเนี่ยรอยเท้ายังมีอยู่ทีนี้คุณ
แล้วใครจะกล้าลงไปเก็บบัว ใครไม่มีค่ะ
มันไม่ได้พายเรือลงไปเก็บบัวนะคุณนะ
เวลาเป็นชาวบ้านหรือว่าเป็นคนเก็บบัวเนี่ยเขาลงไปทั้งตัว
จราเข้อีกกี่ตัวนะครับเพราะตอนนี้ตัวพี่เขากับตัวลูกน้องเนี่ยหวาด
วาไม่กล้าลงมาเก็บบัวในบ่อน้ำแห่งนี้เลยนะครับโอ้ย นานๆทีเราจะเห็นถ่ายคลิปได้แบบจะๆแบบนี้นะ ธรรมดาเราอาจจะเห็นถ่ายเป็นภาพได้ โอ้ ย ใช่ค่ะ อา ค่ะ
ชาลวันกุมพีจราเข้แสนดีอยู่ในบ่อบัว
ไม่ดีแล้วนะแบบนี้นะไม่ดีแล้วนะ